ไปดูกันที่จังหวัดฉะเชิงเซาบ้างอันนี้เป็นเรื่องของช้างป่า
เขาบุกไปกระทืบคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีคุณตาเนี่ยไปนอนเฝ้าไร่สับปะรดอยู่
กระทืบแล้วก็ยังลากร่างคุณตาเนี่ยไปทิ้งไว้กลางสวนสับปะรดด้วยนะคะ
ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
กลัวจริงกลัวเดี๋ยวช้างป่ามันจะกลับมาซ้ำรอยไล่คนอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไปนอนเฝ้าไร่กันเนี่ยนะคะ
ก็เลยบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาดูแลหน่อยค่ะ
เพราะว่ากลัวจริงเรื่องของช้างป่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางไร่สับปะรดในพื้นที่บ้านเขากล้วยไม้
ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ในอำเภอท่าตะเกียบพร้อมด้วยทหารพรานที่หนึ่งสาม
รวมทั้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

ก็ไปพบศพนายเอกหอมหวนอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
เป็นชาวบ้านหมู่สิบสี่บ้านเขากล้วยไม้
เขาเคาะร้ายค่ะถูกช้างป่าสองตัว
จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
บุกเข้ามากระทืบถึงภายในกระท่อม
และยังลากร่างของนายเอกไปตามไร่สับปะรด
เป็นระยะทางกว่าสามสิบเมตร
จากการตรวจสอบสภาพศพค่ะก็ศีรษะแตก
มันสมองไหลด้วยนะคะตามร่างกายกระดูกหักอีกหลายแห่ง
นายสุริยากมลวัยหงษ์ประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าตะเกียบบอกว่า
จากการสอบถามชาวบ้านที่ไปกรีดยางพาราทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมานอนเฝ้าไร่สับปะรดในกระท่อมหลังดังกล่าว

มีช้างป่าสองตัวที่มักจะเดินมาหาอาหารกินในพื้นที่
แต่ครั้งนี้เนี่ยช้างกลับบุกเข้ามาทำร้ายในเอกถึงภายในกระท่อม
รุมกระทืบจนเสียชีวิตแล้วยังรากร่างนายเอกออกมากลางไร่
เมื่อเหตุการณ์สงบลงก็เลยรีบกลับเข้าบ้านโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ส่งเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาตรวจสอบค่ะ
ชาวบ้านเขาเล่าบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองและครอบครัวอยู่กันด้วยความหวัดกลัวหวัดระแวง
เกรงว่าเดี๋ยวช้างป่ามันจะกลับมาทำร้ายอีกนะคะ
ก็ไม่รู้จะไปฝากความหวังไว้กับใคร
เพราะสถานการณ์ทุกวันนี้ช้างป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ย
ออกอารวาสทำร้ายชาวบ้านและทำลายพืชผลทางการเกษตรเสียหายอย่างหนัก
ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันช่วงกลางคืนมาหมดนะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาต้องพึ่งตัวเองกันไปก่อน
และเมื่อเกิดเหตุชาวบ้านก็ต้องไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทหารพรานเพื่อขอความช่วยเหลือ
ตอนนี้ก็เลยอยากฝากค่ะขอร้องจริงให้ทางจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้านหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าช้างจะบุกมาทำร้ายชาวบ้านอีกเมื่อไหร่นะคะ